กลับมาติดตามข่าวเช้าหัวเขียว หวังปฏิหารใช่ครับ ค่ะ
ตอนนี้เราต้องหวังปฏิหารแล้วในการค้นหาลูกเรือสุโขทัย
ฉะนั้นเมื่อวานนี้ญาติญาติของกำลังพลนะครับ
ก็ได้ทำพิธีที่พวกเขาคิดว่านะครับจะสามารถช่วยให้ลูกหลานของเขากลับมาอย่างปลอดภัยครับ
ค่ะ มื้อนี้ลูกมาสักการะบูชา มาขอเปิดทางให้ตามหาพบลูกชายนายสุเมธ นายปีชารักษาภักดีพลทหารเรือปืน
ที่ติดอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้หรือที่ไหนก็ได้ขอ
ให้เทพเทวดาพร้อมทั้งเจ้าแม่คงคาพระภูมิ
เจ้าที่เปิดที่เปิดทางให้เห็นลูกซ้ายผู้ขายขึ้นมามันมาแบบไรก็ขอให้
ขึ้นในมาเห็นในมือนี้ด้วยเถิดสาธุลูกสร้างลูกมามาจากขอนแก่นมา
ขอวิงวอนเด้อเจ้าแม่คงคาเจ้าแม่ธรณีทั้งหลายก็ได้เอาซา
ธุ พ่อแม่มาเหมิดมาเหมิดพี่น้องมารอรับลูกแล้ว
เจอผู้สูญหายโดยเร็วทีมข่าวได้คุยกับญาติของผู้สูญหาย
คือพลทหารปรีชารักษาพักดีอายุยี่สิบเอ็ดปี พ่อมาแม่มาพี่สาวมา
มาจากขอนแก่นครับมารอติดตามข่าวสารตลอดทั้งวัน
นางทองสินรักษาพักดีแม่อายุสี่สิบแปดปีเล่าบอกว่า
ลูกชายเพิ่งจะสมัครเข้าเป็นทหารเรือเพราะตั้งใจอยากเป็นทหารเรือ
เหมือนพ่อในอดีตและครั้งนี้เนี่ยเพิ่งจะออกเรือครั้งแรก
นะครับ คือก่อนที่ลูกชายจะออกเรือเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ได้มีการโทรมาแจ้งข่าวให้ทางบ้านทราบคุณแม่ก็อวยพร
ขอให้ลูกทำงานปลอดภัย กระทั่งเช้าวันถัดมาครับ
ลูกชายโทรเข้ามาในกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่มไลน์ของครอบครัวเนี่ย
บอกแม่ คลื่นลมแรงครับ หัวเรือทิ่มเอียงใกล้จะล่ม
เธอเองยิ่งเป็นห่วงลูกครับแต่ก็เชื่อว่าลูกชายจะปลอดภัย
เพราะมั่นใจว่าในเรือมีอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยที่ครบนะฮะ
พร้อมสับ ส่วนตัวก็คือแม่เชื่อว่าลูกชาย
จะยังปลอดภัยดีขอให้มีปฏิหารครับ
คุณผู้ชมส่วนเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางอยู่ใต้น้ำตอนนี้นะครับ
แผนการเป็นยังไง พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์
ผู้บัญชาการทหารเรือ ท่านสั่งการไปยังกองเรือทุ่นระเบิด
ให้เตรียมยานสำรวจใต้น้ำเพื่อไปบันทึกภาพใต้น้ำดูซิ
ว่าเรือหลวงสุโขทัยที่มันอับปางตอนนี้มันอยู่ในลักษณะไหนนะครับ
นี่ฮะนี่คืออุปกรณ์ที่ผมว่า เพื่อจะบันทึกภาพใต้น้ำ ค่ะ
มาเป็นข้อมูลในการประเมินการกู้เรือครับ
เมื่อวานนี้เรือหลวงบางละจันหกสามหนึ่งเป็นเรือทำลายทุ่นระเบิดครับ
ออกเดินทางจากกองเรือทุ่นระเบิดจังหวัดสมุทรปราการ
ไปยังจุดที่เรืออับปางโดยจะถึงที่หมายเช้าวันนี้
กองทัพเรือส่งเรือหลวงบางรจันทร์ไปทำไม
เข้าเทียบท่าเรือประจวบที่จังหวัดประจวบคลีขันอำเภอบางสะพาน
ไปถ่ายภาพใต้น้ำไปดูซิว่า เรือหลวงสุโขทัยอยู่ในลักษณะไหน
จะเอามาวางแผนการกู้เรือ ส่วนการกู้เรือนะครับ
จำเป็นที่จะต้องให้ภาคเอกชนนะครับในประเทศไทย
ท่านใดที่มีนะครับอุปกรณ์ไม่ว่าการถ่ายภาพใต้น้ำ
การที่จะกู้ซากเรือใหญ่จากประสบการณ์ที่เราเคย กู้เรือที่ที่ภูเก็ต
คือกองทัพก็บอกว่า เครื่องมือที่กองทัพมีเนี่ยยังไม่ทันสมัยเท่าเอกชน

ไปดูก่อนว่าเรือข้างล่างเป็นยังไงครับ
ลึกประมาณสี่สิบเมตรเลยนะคุณผู้ชม
พอพอดีนี่เพราะว่าจากการคาดการณ์
เขาบอกว่าเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยจมอยู่ใต้ทะเลในระดับสี่สิบเมตรจากผิวน้ำ

ถูกต้องแล้วก็อย่างที่บอกไงว่าคือตอนนี้ค่ะ
คือก็พยายามขอความช่วยเหลือจากทางภาคเอกชนด้วย
ปฏิบัติการค้นหาน้องมาวินที่เขื่อนที่ผู้ใหญ่เบียร์ไปช่วยค้นหาเนี่ย
ผู้ใหญ่เบียร์เขาก็โพสต์ไว้เหมือนกันบอกว่าเตรียมตัวออกเดินทาง
แล้วก็พูดถึงภารกิจนี้ค่ะภารกิจเรือหลวงสุโขทัยนั่นแหละคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรารอติดตามความคืบหน้าด้วยนะคะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยทางทัพเรือก็ชี้แจงนะว่า
มีอาวุธยุทธปกรณ์อะไรที่สำคัญหรือเปล่า ค่ะ
ทางทัพเรือก็ชี้แจงว่าไม่ได้มีอะไรสำคัญมาก
แต่ว่ามันอาจจะมีบางข้อมูลหรืออะไรที่อยากจะกู้ขึ้นมาให้ได้ ครับ
คือวันนี้เราก็ยังคงเฝ้าตามข่าวอยู่นะคุณผู้ชม
อีกอย่างหนึ่งกระแสข่าวต่างนี่มันเข้ามามันถาโถมมาต่อเนื่องเหมือนกัน
อย่างเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะในสื่อโซเชียลเนี่ยบางสื่อพาดหัวเลยนะ
บอกว่าเจอร่างของกำลังพลลอยเป็นกลุ่มอยู่กลางทะเล
ที่บอกว่าเจอเหมือนกับเสื้อชูชีพส้มเนี่ยค่ะ
อันนี้ต้องเช็คต้องตรวจสอบนะเพราะว่าณตอนนี้เราก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ผู้สูญหายยังอยู่ที่ยี่สิบสามนายเท่าเดิม
อย่างเมื่อวานนี้ค่ะตอนบ่ายไปเจอไปเจอเป็นแพร่ชูชีพด้วย
แล้วตอนที่ไปเจอเนี่ยคุณผู้ชมลูกศรที่ชี้ให้คุณผู้ชมดูเนี่ย

คือตอนนั้นเนี่ยเรือหลวงนเลสวนเนี่ยกำลังออกปฏิบัติการค้นหาอยู่
ไปเจอแพร่ชูชีพอันนี้ โดนคลื่นซัดแบบพังแล้วอะค่ะ

ใช่ดอมทีนี้เขาไปสำรวจก่อนไงว่าตอนแรกนะว่าจะมีใครอยู่บนนั้นไหม
เข้าไปดูใกล้อ้าวไม่มีใครอยู่ แต่ว่าไปเจอรองเท้าแตะเนี่ยอยู่ในแพยางนี้นะ
เขาก็ลากแพยางนี้ขึ้นมาเอามาตรวจพิสูจน์แล้วก็ยืนยันว่าแพยางชูชีพนี้เป็นแพยางของเรือหลวงสุโขทัยจริงๆ
ใช่ แต่ว่าสภาพที่มันเป็นแบบนี้ก็คลื่นลมในทะเลเนาะมันสูงด้วยมันแรงด้วยอาจจะพัดแพยางจนแตกแบบนี้ค่ะ ครับ
นอกจากเรื่องแพยางแล้วคุณผู้ชมไอ้ข่าวที่เป็นกระแสข่าวตลอดบ่ายเลยจริงๆเนี่ยก็คือที่มีคนเขาบอกว่าไปเห็นเป็นทุ่นสีส้มๆเนี่ยลอยอยู่กลางทะเลเป็นกลุ่มเป็นก้อน
แล้วข่าวมันก็เลยออกมาไงว่าเจอร่างของกำลังพลเนี่ยลอยอยู่กลางทะเลกลุ่มหนึ่งทีมข่าวของเรานะคะมีโอกาสลงเรือไปกับกรมทรัพยากรทางทะเล
หลังจากที่เราได้ข้อมูลอันนี้มานะว่าชาวบ้านเขาแจ้งมามายังกองทัพเรือเนี่ย ทีเนี้ยตอนที่ทีมข่าวของเราเนี่ยลงเรือไปกับกรมทรัพย์เนี่ยนะก็ไปตรวจสอบดู
ไอ้ที่บอกว่าเจอเหมือนกับกำลังพลเป็นกลุ่มๆเป็นร่างลอยลอยอยู่กลางทะเล ปรากฏว่าอันส้มๆที่เห็นเนี่ยนะไม่ใช่เสื้อชูชีพนะคะ มันเป็นอะไร
พิกัดเนี้ยมันอยู่ห่างออกมาจากท่าเรือบางสะพานอยู่ใกล้ๆกับเกาะทะลุอะระยะทางอะถ้าเกิดว่าคิดเป็นไมล์ทะเลไมล์ทะเลสิบไมล์ทะเลนึกไม่ออกใช่ไหมอะถ้าเกิดว่าเป็นระยะทางกิโลเมตรเนี่ยก็คือสิบหกกิโลเมตร จุดตรงนี้มันมีคลื่นลมแรงซัดเรือโคลงเคลงเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมส้มๆที่เห็นที่ตอครับ นแรกเข้าใจว่าเป็นชูชีพน่ะสรุปคือไม่ใช่นะคะ แปลว่าอะไร รายงานข่าวที่มันมีการแชร์ในโลกโซเชียล
ร่างเป็นกลุ่มแปลว่ายังไม่เจอยังไม่เจอผู้สูญหายเพิ่มเติมค่ะ ทีมค้นหาก็ยังคงปฏิบัติการต่อเนื่องนะเดี๋ยวเราต้องรอตามข่าววันนี้ด้วยนะคะอืมครับ ซึ่งการค้นหาเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะก็ยืนยันว่ายังไม่ได้พบผู้สูญหายเพิ่มเติมแต่ทีนี้มีคลิปที่อยากจะให้ดูครับเป็นวินาทีที่เรือกระบุรีเ ข้าไปช่วย อืมใช่ ฮะ ค่ะ

โอเคโอเค

คุณผู้ชมฮะ วินาทีที่เรือหลวงกราบบุรีเนี่ย
โยนห่วงชูชีพไปให้นั่นนะวงนั่นแหละ

ที่พันจ่าเอกนาธีก็มีนะมีเสื้อชูชีพอยู่
และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขารอดมาได้สิบสี่ชั่วโมงกลางทะเลคุณผู้ชม
หลังจากนั้นก็โยนเชือกให้จับครับ
เอาบ่วงไปคล้องที่ขาก็ต้องใช้เวลาพอสมควรคุณผู้ชม
เพราะพันธาเอกนาทีคือท่านมีอาการเหนื่อยล้าแล้ว ฮะ
แค่จับเชือกให้ไปคล้องที่ขาตนเองยังทำลำบากเลย
พอพันธาเอกนาทีสามารถยืนในน้ำได้
กำลังพลบนเรือหลวงกระบุรีออกแรงช่วยกันดึงดึง

แล้วก็อุ้มร่างพันธาเอกนาธีมานอนบนเรือหลวงกระบุรีได้อย่างปลอดภัย

ด้วยความดีใจความโล่งอกของพลเรือเรือหลวงกระบุรีครับ
พอรอดมาได้พันจ่าเอกนาทีบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
หลังจากที่สละเรือเขากับเพื่อนโดนคลื่นซัดกระเด็นไป

ขณะอยู่กลางทะเลตอนนั้นลอยคอด้วยเสื้อชูชีพครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเขาเห็นเฮลิคอปเตอร์บินหึงผ่านไปนะครับ
พยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
ไม่เห็นเหรอ โอ้น้ำมัน สูงนะอืไม่เห็นครับ ไม่มีใครเห็นครับ
แล้วก็โดนคลื่นซัดลอยกลางทะเลไปเรื่อยตามลำพังคนเดียว

พันจ่าเอกนาธีบอกว่าระหว่างที่ลอยคออยู่กลางทะเล
เขาพยายามนะเซฟแรงตัวเอง
ใช้แรงใช้พลังตัวเองให้มันน้อยที่สุด
เพราะไม่รู้ไงว่าไอ้ที่ลอยอยู่ต้องลอยอีกนานแค่ไหน

โดนคลื่นน้ำซัดจนสำลักน้ำไปหลายรอบคุณผู้ชม
สิ่งที่ทำได้ตอนนั้น นึกถึงหน้าคุณแม่
และภาวนาถึงบารมีของเสด็จเตียครับ

คิดอย่างเดียวว่าเราจะตายไม่ได้

กระทั่งเรือหลวงกระบุรีผ่านมาช่วยได้พอดีครับ

โชว์ให้เห็นพระหลวงปู่ศรีครับที่
พันจ่าเอกนาทีเนี่ยห้อยติดตัวไว้ตลอดเวลา
และที่สำคัญคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ อันนี้คือพระหลวงปู่ศรีนะ
แต่สิ่งที่สำคัญเลยที่จับต้องได้และช่วยเหลือเขามาได้

ชั่วโมงที่ ลอยคออยู่กลางทะเลอืม
เสื้อชูชีพที่เขาอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ

เป็นบรรยากาศที่ผมอยากให้เกิดขึ้นกับทุกครอบครัว
ที่กำลังหากำลังพลอยู่ตอนนี้
เป็นภาพแห่งความประทับใจครับ
ที่แฟนสาวได้ไปเยี่ยมทหารเรือที่รอดชีวิต

ตั้งแต่รู้ว่าเรือเนี่ยล่มเรือเนี่ยอับปาง

ธีรศักดิ์รัฐยา
หนึ่งในกำลังพลนะครับที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัย
ที่ประสบเหตุรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ระบุข้อความว่าสิ้นสุดการรอคอยเรือขนส่งสินค้าช่วยเหลือแฟน
ขณะลอยคออยู่กลางทะเลโดยมีข้อความเป็นกำลังใจให้ทหารเรือที่ยังสูญหายด้วย
สุภาพสตรีท่านนี้นะครับยังโพสต์คลิปเล่าเรื่องราวความรักของเธอกับแฟนหนุ่มทหารเรือ
บอกว่าคบหาดูใจกันมาสองปีนะคืนวันเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่ทรมานใจที่สุด
ที่ต้องติดตามข่าวผ่านเพจที่ไม่รู้ว่าแฟนเป็นยังไงบ้าง
กระทั่งมีข่าวว่าช่วยแฟนนุ่มได้รู้สึกโล่งใจและดีใจมากครับคุณผู้ชม
ขณะที่ชาวเน็ตก็มาให้กำลังใจดีใจกับทั้งคู่
และหวังว่าจะมีข่าวดีของทหารเรือนายอื่นๆนะครับเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมคะแล้วจากเหตุการณ์นี้เชื่อว่าทุกคนก็ตามข่าว
แล้วก็เกาะติดเรื่องนี้กันมาตลอดแล้วก็ให้เวลาให้น้ำหนักกับข่าวนี้นะคะ
คือตอนนี้เราก็ยังคงรอคอย ยี่สิบสาม ชีวิตอยู่ใช่ไหม
ทีนี้มีเพื่อนมีเพื่อนทหารเรือด้วยกันเขาก็มีการแต่งเพลง
แต่งเพลงเป็นการไว้อะไรกับคนที่เสียชีวิต
แล้วก็แต่งเพลงนี้เพื่อเป็นความหวังว่าจะเจอเพื่อนพี่น้องของเขาอีก ยี่สิบสาม ชีวิต
ดังนั้นเอาจริงนะน้ำแข็งอยากให้ทุกคนได้ฟัง
ได้ฟังเพลงท่อนนี้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงท่อนนี้พร้อมกันก่อนเลยนะคะ
จงรู้ไว้ ว่าคนข้างหลังเป็นห่วง เฝ้ารอคอยการกลับมา สวดมนต์ภาวนา ขอให้ทุกคนปลอดภัย
สายของผู้สูญเสีย หัวใจปวดร้าวแทบแตกสลาย
มันเร็วไปนะความตาย
เขาไม่ได้มีโอกาสสั่งเสียยังห่วงคนข้างหลัง
คำสัญญาทิ้งไว้ไม่ได้ทำ
ทิ้งความทรงจำที่เจ็บช้

นี้เนี่ยคือเป็นเพลงที่เพื่อนทหารเรือด้วยกันเนี่ย

แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ ยี่สิบสาม ชีวิตที่ศูนย์หาย
ส่วนเพลงประกอบกับคลิปเมื่อสักครู่นี้

แล้วก็คลิปที่ร้องเพลงเนี่ยเขาก็มีการเอาลงไปโพสต์ไว้ในเพจ